ดูข่าวของคุณอุตมะสวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก่อนนะครับ
หลังจากเมื่อวานมีข่าวว่าตำรวจติดตามนะฮะเป็นตำรวจติดตามของคุณอุตมะ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าคุณอุตมะก็ไปตรวจมาเรียบร้อย ตอนนี้ผลออกมาแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
โพสต์ข้อมูลบอกว่าได้รับการยืนยันจากโรงพยาบาลแล้ว
ผลตรวจของผมเป็นลบหมายความว่าไม่ติดเชื้อครับ
ณขณะนี้นะฮะคุณอุตมะสาวนายนไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่ไปตรวจมาเมื่อวานนะครับ
แต่คุณอุตมะบอกว่าจะกักตัวเองต่อไปตามแนวทางป้องกันของสาธารณสุข
และทำงานที่บ้านจนครบสิบสี่วัน แล้วก็บอกว่าวันนี้ก็ได้
ทำงานด้วยการประชุมผ่านระบบ video conference กับนายสมคิตจตุศรีพิทักษ์
รองนายรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อเร่งออกมาตรการชุดสองในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งต้องมีข้อสรุปโดยเร็วหากมีบทสรุปแล้วจะแจ้งให้ทุกท่านทราบต่อไป
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ ตำรวจ ติดตามนะฮะที่เป็นชุดนายเวรของคุณอุตมะ
มีข่าวว่าติดโควิดสิบเก้าซึ่งคุณอุตมะก็ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊คไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
บอกว่าตำรวจนายนี้เนี่ยเขาปฏิบัติหน้าที่ในรถนำขบวน
หมายความว่านั่งรถคนละคันกับรัฐมนตรีอุตมะ
ใช่ไม่ได้นั่งคันเดียวกันแล้วก็มาปฏิบัติงานวันที่สิบเอ็ดมีนาคมเพียงวันเดียว
หลังจากนั้นก็ลาไปนะฮะแล้วก็มาทราบข่าวกันว่าเอาไปเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้า
พอทราบข่าวกันเมื่อวานก็เลยไปตรวจนะฮะสำหรับคุณอุตมะ
วันนี้บอกว่าผลตรวจออกมาแล้วไม่ติดเชื้อนะครับ

ตำรวจติดตามนายอุตมะที่มีผลตรวจติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยนะฮะ
เคยไปปฏิบัติหน้าที่ที่ธรรมเนียบรัฐบาล นะฮะ อืม
ตึกบัญชาการอ่าบริเวณโดยรอบนะครับอ่า
ก็พื้นที่แถวนั้นที่เขาเคยไปเนี่ยก็เลยต้องมีการป้องกันกันแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับ

นายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายมนตรีวันนี้สั่งให้ดำเนินการตามแนวทางของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่แนะนำไว้
ให้เจ้าหน้าที่กองระบาดกรมควบคุมโรคสอบสวนเพื่อค้นหาผู้สัมผัสผู้อยู่ใกล้ชิด จากผู้ป่วยที่โรงพยาบาล
แล้วก็รีบแจ้งผลให้ทราบในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธรรมเนียบ
แล้วก็ได้พ่นยาฆ่าเชื้อไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
ทั้งตึกไทยคู่ฟ้า ตึกบัญชาการทั้งห้าชั้นสถานที่ทำงานพื้นที่ต่าง
จุดเสี่ยงต่างแล้วจะทำแบบนี้ไปทุกวัน
จากนี้ไปใครที่จะมาที่ธรรมเนียบต้องผ่านระบบคัดกรองด้วยนะฮะ
เข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยจัด เจลแอลกอฮอล์เอาไว้ล้างมือให้ทุกจุดนะฮะ
วันนี้ก็ให้หัวหน้าส่วนงานที่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่ตึกบัญชาการในวันนี้
วันที่ประชุมคอรมอสิบเจ็ดมีนาคมเนี่ยจากหน่วยงานในธรรมเนียบหรือว่าภายนอก
ให้รายงานตัวแจ้งข้อมูลบุคคลใกล้ชิด
การสัมผัสกับผู้ป่วยเพื่อแยกกลุ่มด้วย
ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงก็ให้หยุดงาน
เฝ้าระวังสังเกตอาการที่บ้านสิบสี่วัน

แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยล้างมืออย่างสม่ำเสมอนะครับ
ทั้งสองกลุ่มถ้ามีอาการก็ให้รีบพบแพทย์

ก็เพิ่มมาตรการเข้มเลยวันนี้นะฮะอ่า
เพราะว่ามีข่าวว่าตำรวจที่ติดตามรัฐมนตรี
เคยมาทำเนียบไงแล้วเขาไปติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็ยังมีข่าวคือเรื่องของตำรวจที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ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
ที่ตอนนี้เขาสั่งปิด สถานบันเทิงสถานบริการในพื้นที่กรุงเทพ
และปริมณฑลสิบสี่วันพบชนบอกว่า สถานบริการสถานบันเทิงต่าง
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากการตรวจสอบเมื่อคืนนี้
ไม่มีใครฝ่าฝืนมาตรการของรัฐบาลนะครับแต่ก็จะกวดขันอย่างเข้มงวด
จนกว่าจะครบกำหนดคือสามสิบเอ็ดมีนาคม ค่ะคือเราต้องจริงจังนะคะเรื่องนี้นะคะ
เรื่องของการขอความร่วมมือและเรื่องของมาตรการจากภาครัฐที่ออกมา
คือถ้าพูดถึงตำรวจที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยต้องขออีกนายหนึ่ง
ตำรวจนายนี้เป็นดาบตำรวจอยู่ที่สพบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจนายนี้ไปที่สนามมวยลุมพินีเมื่อวันที่หกมีนาคม
แล้วคนที่ไปสนามมวยลุมพินีเมื่อวันที่หกมีนาคมติดโควิดสิบเก้าเยอะ เยอะจริงๆ โอ้โห
ทีนี้ค่ะพอมีตำรวจที่สภบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการติดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
ก็เลยต้องนี่เลยนี่คือภาพการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบนสพบางแก้วนะคะ
นี่ค่ะผู้กำกับสพบางแก้วบอกว่าณตอนนี้ต้องส่งตำรวจอีกสิบห้านาย ครับ
ไปตรวจหาโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ต้องกลับไปพักดูอาการ สิบสี่ วัน
ตรวจวัดไข้ตำรวจทุกนายบนโรงพักของสพบางแก้วนะคะ
ก่อนทำงานทุกวันแล้วนี่เขาก็เลยทำเป็นแบบมาตรการในการล้างมือใส่หน้ากากอนามัย
ดาบตำรวจที่สพบังแก้วที่ตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
ตรวจพบเมื่อสิบแปดมีนาคมก็คือเมื่อวานนี้
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีที่กรุงเทพนะคะ
นี่ค่ะคือเรื่องของสนามมวยสถานบันเทิงเนี่ย
มันจะคล้ายกันในลักษณะที่ว่าเป็นพื้นที่ปิด
คนไปอยู่ใกล้ชิดกันเป็นจำนวนมากอย่างสนามมวยตะโกนเชียร์
น้ำลายเหงื่อสถานบันเทิงตะโกนร้องเพลงกินเหล้าสูบบุหรี่
อย่างนี้คือมันเป็นพื้นที่ที่มันใกล้ชิดกันมากมันเสี่ยงจริง
ความสำคัญของมันก็คือยาอย่างลุมพินีสนามมวยวันนั้น
ที่แมททิวดีนเป็นพิธีกรเนี่ยหกมีนาคมใช่ไหม
แต่ระยะทางเนี่ยโอ้โห ตามข้อมูลของแพทย์เนี่ย
คือบอกว่าต้องพอพอถูกเชื้อใกล้ชิดคนรับเชื้อไปแล้วเนี่ย
ระยะสิบสี่วันเนี่ยตั้งแต่วันที่ห้าขึ้นไปเนี่ย
นั่นแหละ อาการเกี่ยวกับสิ่งที่จะแสดงต่างมันถึงจะออกมา
วันที่ห้าถึงวันที่สิบสอง ใช่ดังนั้นกว่าจะรู้ตัว
กว่าจะมีอาการกว่าจะไปตรวจเดินทางไปไหนมาบ้างเนี่ย
โอ้โหตามเส้นทางเหล่านี้อันนี้ต้องระวังกันจริง